เราลองดูนะฮะอ่าลองดูจากโงเห้งดีกว่าอ่า
ศาสตร์ของการดูลักษณะรูปร่างหน้าตาคิ้วจมูกปากคาง
อะไรก็แล้วแต่หรือว่าตัวอักษรนำหน้าชื่อ
อันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าไม่เกี่ยวข้องกับสำนวนพยานหลักฐานในคดีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานของเขาไปแต่ว่าเราลองดูเหมือนกับดูทั่วไปว่าสง่าราศีของแต่ละท่านอะไรเป็นยังไง
สำหรับตัวละครของทั้งสองฝ่ายนะครับเริ่มต้นจากเรื่องของโงเห้งแล้วก็อักษรนำหน้าชื่อก่อนนะครับ

ครูปรีชานะคะจริงๆแก้มอ้วนนะคะมีตังหน้าผากกว้างฉลาดเฉลียวนะคะ
แต่รอยยิ้มจริงใจนะคะ แต่ดูดีๆสิคะ คิ้วโก่งนะคะ คิ้วตรงนี่คนซื่อ
คิ้วโก่งนี่คนมีเลสในในชีวิตเหมือนกันนะคะ
คิดอะไรนี่ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมคิดอะไรต้องมี

แต่ลักษณะคำพูดนะคะคำพูดก็เป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะ
เราถ้าเขามีความลับอะไรก็เก็บแน่นเก็บสนิทนะคะ
ก็เป็นการเวลาพูดจาอะไรอย่างนี้นะคะลักษณะการพูดเนี่ยเก็บความรู้สึกค่ะ
ภาคเจ็ดก็สรุปเลยว่าลอตเตอรี่เป็นของครูตอนนั้นคือภาคเจ็ดแล้วก็กองปราบ

คิ้วโค้งนี่มีเล่ห์เหลี่ยม มีมีมีมีแผนทำอะไรมีแผนนะคะ มีแผนกว่า
ดูผิวเผินนะคะ หมวดจรูญเป็นคนซื่อนะคะ
แววตาซื่อเอ่อเอ่อลักษณะรวมๆอะนะคะ

ภาษาไทยเราเรียกว่าคนบ้านๆใช่ไหมคะ
ดูดีๆนะคะ หน้าเอียงนิดนึงเหมือนกันนะคะ
คนหน้าลักษณะรูปหน้าโครงหน้าตรงเนี่ย

โครงหน้าเอียงนี่ก็ก็มีความมีความมีความลับนิดนึงนะคะ
มองผิวเผินมองภายนอกเนี่ยก็เหมือนเป็นคนซื่อนะคะดูแววตาก็
ดูแววตาก็เหมือนซื่อๆจริงใจ
แต่ลักษณะลูกตาเหมือนคนมีเล่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็โครงหน้าก็เบี้ยวนิดนึงนะคะ
เพราะฉะนั้นแต่เวลาพูดเนี่ยพูดอะไรก็พูดแบบ
ไม่ได้ไม่ได้พูดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

เพราะฉะนั้นก็จะมีความลับด้วย
คิ้วของหมวดจรูนเนี่ยตรงนะคะ
คิ้วซื่อกว่าแต่ว่าคิ้วแตกนะคะ
จอจานเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์พม่านะคะ
เราจะเรียกว่าจอจานเนี่ยเป็นดาวขุมทรัพย์นะคะ
ตกหลุมขุมทรัพย์ดาวอังคารนี่ตกหลุมขุมทรัพย์
ได้เงินได้ทรัพย์แต่มันต้องตกหลุมไงคะ

กว่าจะได้มาต้องถูกบีบถูกบังคับใช่ไหมคะ
แต่ตกหลุมขุมทรัพย์ไหมตกหลุมขุมทรัพย์แน่นอนนะคะ

แล้วปอปลาล่ะ ปอปลาเป็นดาวอธิบดี
มีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่อง
มีเกียรติเช่นว่าคนบางคนนี่ได้แม่ดีเด่น
ได้โล่ได้อะไรเงี้ยได้ตังค์ไหม

เพราะฉะนั้นปอปลาเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์นะคะ
ตอบว่าคุณได้เป็นดาวอธิบดีมีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่อง
แต่มีโอกาสที่จะยังไม่ได้ตังค์ค่ะ
แต่ถ้าคดีนี้ยืดเยื้อไปไม่แน่นะคะค่ะ

ปีหกสอง ปอปลานี่เป็นดาวราชาโชค เธอจะได้เงินเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีนี้จบลงตัวนะคะ